จะให้คุณผู้ชมแล้วก็ให้ทั้งสองคนได้ดูพร้อมกัน

ต้นคลิปกับท้ายคลิปเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะ
คือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาก็กำลังนั่งรถแล้วก็ฝาน้ำที่มันหลากอยู่
ไปช่วยเหลือน้ำท่วม ถ่ายคลิปกันเองยังเห็นอยู่เลยด้านหลังมีมอเตอร์ไซค์อยู่ ครับ
แป๊บเดียวมันเกิดอะไรขึ้นกับมอเตอร์ไซคันข้างหลังดูหน่อยค่ะ

Cái cái phía anh phải đi làm làm làm.
เห็นไหมเขาถ่ายคลิปกันเองแล้วเห็นมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านอยู่ข้างหลังอะ
คุณผู้ชม ขับรถไปแป๊บเดียวแล้วก็แพนกล้องไป

นเรื่อย เนี่ยตอนนี้จังหวะแพนไปหน้ารถนะ
ใช่ หลังจากนั้นพอแพนกล้องกลับมาที่หลังรถ
ทุกคนเลิกลักเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ อันนี้ยังอยู่อันนี้ยังอยู่
แต่คือจังหวะแป๊บเดียวเท่านั้นคุณผู้ชม
นี่หายไปแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวอะ

คุณผู้ชมฮะคือขับรถอันนี้

แต่ว่ามีรถกระบะคอยเปิดน้ำไว้ให้แล้วนะ

ใช่ไปสะดุดอะไรหรือเปล่า

โดนน้ำซัดไปข้างแบบนี้นะ
เจ้าหน้าที่มีชูชีพอยู่ทุกคนใช่ไหม
กระโดดลงไปช่วยเอามีคนถ่ายคลิปเหตุการณ์เอาไว้
นี่ลุ้นมากเลยนะคือต้องถอดหมวกกันน็อกให้ก่อน
แล้วก็พยายามจะดึงตัวคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา

เจ้าหน้าที่ปกครองที่อำเภอระแงะที่นราธิวาสเนี่ยค่ะ
เป็นกลุ่มที่เผชิญเหตุการณ์เลยเขาใช้เส้นทางตรงนี้
ปูลาไซตันหยงมัดค่ะที่อำเภอระแงะ
ถนนน้ำมันก็เชี่ยวอยู่เหมือนกันนะ
มันอาจจะน้ำไม่ได้สูงมากนักแต่ว่าเราก็เตือนกันตลอดเลยแบบนี้ค่ะ
เวลาที่น้ำมันเชี่ยวอย่าคิดนะว่ามอเตอร์ไซค

โอ้แล้วพอเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
มอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามหลังโดนน้ำซัดไปข้างทางแบบนี้
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยนะก็ไปกันเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคนเนี่ยค่ะ
เอาตัวผู้ชายคนนี้ไปติดอยู่ตรงเหมือนกับกอไม้ต้นไม้อยู่ตรงนั้นน่ะ
ทุลักทุเลจริงนะแต่ช่วยขึ้นมาได้
คนช่วยมาได้นี่เห็นไหมเอาถอดหมวกกันน็อกก่อนแล้วโยนมาให้ก่อนเลย
แล้วถามว่าพี่เอาแล้วมอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์โดนน้ำพัดซัดไปแล้ว
นี่จังหวะที่ต้องจับมือกันแล้วก็ดึงดึงคนขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาค่ะ

เรื่องนี้บอกให้รู้ว่าอะไรรู้ไหมดีมากเลยสำหรับข่าวนี้
ครับ นี่ขนาดเห็นเห็นกัน ฉะนั้นถ้าเวลาเขาเตือน ใช่
หรือแม้กระทั่งเห็นว่ามันมีน้ำข้ามถนนแล้ว
ไม่ว่าจะลึกจะตื้นจะอะไรแค่ไหนอย่า

ใช่ดูกันจัดเลยหายไปกับตาเลย
ขนาดมีกระบะแหวกน้ำให้แล้วด้วยนะ